ท่านผู้ชมครับมาดูข่าวที่พอจะทำให้เราได้รู้สึกชื่นใจขึ้นมาบ้างดีกว่า
คือมันเป็นความชื่นใจในความสูญเสียนะ
ความจริงมันเป็นข่าวเศร้าของคุณตาคุณยายสองท่าน
ที่เสียชีวิตลงแต่มันทำให้เห็นว่ารักแท้มีอยู่จริง
คำที่ว่ารักกันไปจนวันตายเนี่ยเป็นยังไงนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่พระนครศรีอยุธยาครับ
นี่เป็นภาพที่หลานของคุณตาคุณยายเนี่ย ได้เอาภาพมาโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กนะครับ
ก็เป็นการไว้อะไรให้กับคุณตาคุณยายนะฮะบอกว่าหลับให้สบายนะครับ
ตายายรักกันจนวันตายไปเป็นเทวดานางฟ้าอยู่บนสวรรค์นะครับ
คุณตาคุณยายจับมือกัน นะเสียชีวิตทั้งคู่ ในคืนเดียวกัน นะครับ ใช่ ค่ะ
เหตุการณ์นี้นะครับทางผู้ที่โพสต์นะครับบอกว่าคุณตาคุณยายนอนจับมือเสียชีวิตในบ้านพัก
คุณตาเสียชีวิตด้วยโรคชราตอนเที่ยงคืนสามสิบห้านาทีนะครับ
เข้าสู่วันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคม
หลังจากนั้นคุณยายก็เสียชีวิตตามมา
ตอนตีสองสามสิบห้านาทีวันเดียวกัน

ถูกต้อง พอเห็นเรื่องนี้โอ้โห เราต้อง ไปหาหน่อยแล้วนะครับ
อยากจะสะท้อนอยากจะบอกเล่าเรื่องราวแบบนี้เหลือเกิน
คนเราจะได้รักกันให้เหนียวแน่นนะเพราะว่ารักแท้มันมีจริงนะครับ
คุณพัชรวรินพัชรปภานันทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้
เดินทางไปที่วัดราชบรรจงหรือว่าวัดตาดงนะครับ
อยู่ที่อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรียุธยา
เนี่ยฮะลูกหลานของคุณตาคุณยายนะครับก็จัดพิธีรดน้ำศพ
ญาติญาติชาวบ้านที่ทราบข่าวก็มาไว้อะไรกันเยอะแยะไปหมดนะครับ
คุณตาที่เสียชีวิตชื่อว่าคุณตายุ้ยกลิ่นทูบอายุเก้าสิบสี่ปี
ส่วนภรรยาที่นอนเสียชีวิตพร้อมกันเนี่ยห่างกันแค่สองชั่วโมงจับมือกันเนี่ยนะครับ
คือคุณยายประเทืองกลิ่นทูบอายุแปดสิบแปดปี
แต่งงานใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอยู่คู่กันมาเจ็ดสิบปี
มีลูกนะทั้งหมดเนี่ยนะฮะหกคนแต่ว่าเสียชีวิตไปแล้วสามคนนะครับ
ตอนนี้มีลูกอยู่สามคนที่เหลืออยู่
นางทวีกลิ่นทูบอายุหกสิบปีซึ่งเป็นลูกสาวคนที่สามบอกว่าพ่อกับแม่เนี่ยนะก็ป่วยมาหลายปีแล้วล่ะ
พ่อเป็นถุงลมโป่งพองแม่ก็ป่วยเป็นโรคพากินสัน
ก็ล่าสุดทั้งสองท่านก็ป่วยติดเตียงป่วยติดเตียงมาหลายปี
ก็ให้นอนอยู่ใกล้กันลูกหลานก็ช่วยกันดูแล
ก่อนหน้านี้เวลาแม่ป่วยพ่อก็จะห่วงมากนะแม้ว่าตัวเองก็ป่วยเหมือนกัน
เวลารู้ว่าแม่ป่วย รู้ว่ารู้ว่าแม่เป็นอะไรพ่อ คือแม้ว่าจะลุกไปไหนมาไหนอะไรไม่ได้
แต่จะเห็นเลยว่าพ่อเนี่ยน้ำตาไหลร้องไห้ตลอดเวลา
แม่เวลารู้ว่าพ่อหนัก หรือเกิดอะไรขึ้น ลูกหลานต้องมาทำอะไรยังไงเนี่ย
แม่ก็จะน้ำตาไหล คือในยามที่คนไหนป่วยอีกคนเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกัน
แต่จะห่วงกันมากนะพ่อเคยพูดว่า ถ้า แม่เองไปก่อนเนี่ยนะ
พ่อก็จะตามไปด้วย พ่อไม่อยู่หรอกอยู่ไม่แน่อยู่ไม่ได้แน่อยู่ไม่นานหรอก อยู่ไม่ได้แน่
ถ้าไม่มีแม่แล้วที่สุดแล้วเนี่ยนะคุณตาเนี่ยไปก่อน
อีกสองชั่วโมงคุณยายเนี่ยนอนจับมือคุณตาไว้แล้วคุณยายก็ไปเลย
แม่มึงมั่งพ่อมึงมั่งเขาจะบอก มีอะไรเขาก็จะขยักเขาจะสั่งตลอด เขาบอกแม่กับพ่อรักกันดีนะเราก็ว่าอย่างนี้ เขาก็หัวเราะ
ไปเราไปป้อนพ่อพ่อก็จะบอกให้แม่มั่งพอเราป้อนแม่ไว้พ่อมันก็จะพูดอย่างนี้ตลอด เขาจะห่วงกันตลอด ส่วนอีกท่านหนึ่งค่ะนางกุหลาบทาลิเทียนวัยเก้าสิบสองปี

ตั้งแต่เกิดมานะไม่เคยเห็นคู่ไหนรักกันมากขนาดนี้
ขนาดเสียชีวิตก็ยังไปพร้อมกันเลย

ย้อนไปถึงเหตุการณ์วันที่ตายุ้ยและยายประเทืองแต่งงานกันเนี่ย
กุหลาบนี่แหละเป็นคนถือขันหมากเอง
สองคนที่เขารักกันมากไม่ค่อยทะเลาะกันเลย
ยุ้ยเนี่ยจะเป็นคนเงียบไม่ค่อยพูด
ส่วนยายประเทืองรายนั้นเขาคุยเก่ง

เวลาไปไหนมาไหนนะรักกันจนตราบนา
ทีสุดท้ายของลมหายใจจริงๆ
ก็เพิ่งเจอเนี่ย เราก็ไม่เคยเจอค่ะ ที่ไหนก็ไม่มีแปลกใจค่ะฉันยังยังมาเยี่ยมเขาเลยนะ
เขานั่งเขาก็นอนคู่กันอย่างนี้
แยกกันไม่ได้เขาก็ถามหากันอยู่
แต่เขายังจะตายใกล้จะตายเนี่ยนะ
ออกมาก็ไม่เห็นคนนั้นเขาไปโรงพยาบาลเขาก็ถามหา

คนนี้ตายแล้วก็ถามหากันอย่างนี้

ค่ะอย่างต่างกันมาก็ไลน์มา
แล้วเขาก็รักกันเขาก็ผู้ใหญ่ไปขอเขาตกลง
แต่งงานเขาก็อยู่ด้วยกันไปเรื่อยมา
ไม่ก็ไม่ทะเลาะไม่ตีไม่อะไรกันนะอยู่

ก็ร่วมไว้อะไรให้กับคุณตาคุณยายนะคะ
ที่ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันจนวินาทีสุดท้าย
ลูกหลานก็ได้กำหนดวันชาปนกิจศพแล้ว
ก็คือวันอาทิตย์ที่สองมิถุนายนค่ะ